ล่าสุดค่ะทหารม้าได้นำกำลังออกจับบ่อนการพนันออนไลน์ หก จุดด้วยกัน
ท้องที่นครบานบางโพงพางนะคะ
ได้ทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางเป็นจำนวนมากในทุกจุดเลยค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทหารกว่า ห้าสิบ นายนำโดยพันโทสุวรากาญจนโพ
ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์
นำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารซึ่งลักลอบเป็นบ่อนการพนันออนไลน์จำนวน หก จุดด้วยกัน
อยู่ที่ริมถนนรัชดาพิเศษ
ก็มีทั้งตู้บาคาร่าออนไลน์สิบตู้

มุดบัญชีระบุมีเงินหมุนเวียนกว่า หกหมื่น บาทต่อวัน
ซึ่งก็มีนายบุญเลิศเทียนเทศอายุ สามสิบสอง ปี
รับเป็นเจ้าของเครื่องเล่นพนันค่ะ
ต่อมาเป็นที่อาคารพาณิชย์ในซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบเจ็ด แยก ยี่สิบสาม
โน้ตบุ๊กเปิดให้บริการเล่นพนันออนไลน์ หก เครื่อง
มีนายนโรงอินทโสอายุห้าสิบสามปีรับเป็นผู้ดูแล
ก็สารภาพนะคะบอกว่ามีคนชื่อเฮียจ้อนไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
ว่าจ้างมาให้ดูแลพร้อมทั้งให้ค่าเช่าด้วยค่ะ
จุดที่สามเป็นบ้านพักภายในซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปดแยกสิบนะคะ
เปิดเป็นร้านขายของชำบางหน้า
ส่วนจุดที่สี่เป็นอาคารพาณิชย์ในซอยสามสิบเจ็ดพระรามสาม
เปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์บังหน้าค่ะ
ส่วนจุดที่ ห้า เป็นบ้านพักซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า
แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่หกอยู่ที่ด้านหน้าสำนักงานเขตยานาวานะคะ

ซึ่งทุกจุดที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มเนี่ย
ได้ทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางเป็นจำนวนมากค่ะ

ส่งพนักงานสอบสวนนครบาลบางโพงพาง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ